ผมพาไปที่อุดรธานีกันหน่อยคุณผู้ชมครับ
มันมีเรื่องราวที่ทำเอาชาวบ้านก็ตกใจแล้วก็ขนลุก
เพราะว่าไป เจอศพชายปริศนานอนตายอยู่บริเวณทางเข้าป่าอ้อย ค่ะ
แล้วตายเนี่ยตาเบิกโพรงคือตายตาไม่หลับ
ชาวบ้านจะมีความเชื่อว่าเหมือนคนตายยังมีห่วงอะไรบางอย่างหรือเปล่า

นี่คือบริเวณทางเข้าป่าอ้อยครับมันจะค่อนข้างเปลี่ยวและมืด

ต้นมันก็สูงฮะต้นย่าต้นอ้อยเนี่ยนะฮะ
แล้วไปเจอศพปริศนานอนตายอยู่ตรงนี้ครับตัวเริ่มแข็งแล้ว

ตำรวจสภ.เมืองอุดรธานีรับแจ้งครับ
ว่ามีคนตายอยู่บริเวณทางเข้าป่าอ้อย
จุดนี้คือบ้านหนองหัวหมูตำบลนาดีอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีครับ
ไม่รู้ว่าผู้ตายคือใครด้วยนะฮะ

รู้แค่ว่าอายุสัก สี่สิบถึงห้าสิบ นี่นะฮะ
รูปร่างผอมสูงประมาณสัก หนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร
สภาพศพคือเสื้อผ้าเขาใส่อยู่นะครับ

ลองขึ้นคู่ขนานกับภาพตอนที่ไปเจอศพก็ได้ครับ
เพราะไปเจอผ้าขนหนูสีเหมือนออกแดงเลือดหมูอะ
ตกอยู่ข้างศพอีกหนึ่งผืนด้วยครับ

สภาพศพคือนอนหงายตรงจุดนี้นี่นะฮะที่ตอนไปเจอนะ
แล้วก็ไม่พบร่องรอยถูกทำร้ายร่างกาย
น่าจะตายมาสัก สามถึงสี่ ชั่วโมง
เอ๊ะเขาคือใครแล้วมาตายตรงนี้ได้ยังไง

เอกสารราชการบัตรประชาชนอะไรก็ไม่มี
คนเร่ร่อนหรือเปล่า ถามชาวบ้านเบื้องต้นมีใครรู้จักไหมชาวบ้านส่ายหน้าไม่รู้จักเลยไม่ใช่คนในพื้นที่นะฮะ ตำรวจสันนิษฐานว่าสงสัยอาจจะเป็นคนต่างที่และอาจจะโรคประจำ เออ นั่นน่ะสิ
ตัวกำเริบ สิ้นใจตายตรงนี้แล้วไม่มีใครเห็นอ้าวแล้วตำรวจรู้ได้ยังไงอะ บังเอิญว่ามีคนคนหนึ่งกำลังจะเข้าป่าครับอืม

ขออภัยนะไปฉี่จะเข้าไปฉี่ตรงจุดนี้ฮะ
แล้วไปเห็นว่ามีคนนอนอยู่ตรงนี้ตอนแรกนึกว่าหลับที่ไหนได้ตายครับ
เลยรีบแจ้งตำรวจ นี่นะฮะเจ้าหน้าที่ หนึ่งหกหกเก้า มา
กู้ชีพกู้ภัยมาตำรวจมาแล้วเร่งขยายผลว่าผู้ตายคือใคร
คุณระวีการนักข่าวของเราครับไปตรวจสอบ
ไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่กู้ชีพอบตนาดี
เป็นชุดแรกที่เข้าไปถึงพี่ผู้หญิงคนนี้เดินนำทีมเข้าไปเลย
เขาบอกว่ารับแจ้งประสานมาจาก หนึ่งหกหกเก้า ก็เลยรีบไปดู

เจ้าหน้าที่บอกว่ามีพลเมืองดีโทรมาบอกว่าเจอศพของผู้ชายนอนตายอยู่ตรงนี้
ตอนที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านไปเก็บเงินดอกเบี้ย
ไปเก็บดอกเบี้ยเงินกู้นอกระบบนี่นะฮะ
แล้วก็จะไปฉี่ตรงนั้นไปเจอร่าง
แล้วคือตอนแรกนอนหงายชันเข่าตาเบิกโพรงตัวเริ่มแข็ง

สงสัยเป็นลมแล้วช็อกหมดสติมั้งพี่เขาคิดว่าแบบนี้นะฮะ
เขาแจ้งไปศูนย์สั่งการ
สั่งการบอกว่าให้ออกตรวจสอบเหตุให้หน่อยว่ามีพลเมืองดี
ตาตาเหลือกค้างเลย

ตามร่างกายมีบาดแผลอะไรไหมคะ

ไม่มีนะครับ
นี่คือปริศนาครับว่าเขาคือใครแล้วตายได้ยังไง
คุณระวีการนักข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมครับ
เพราะว่าพอตายตาเบิกโพรงเหมือนตายตาไม่หลับ
ชาวบ้านก็กลัวไงว่ามีห่วงอะไรในใจหรือเปล่า
อันนี้เป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะ
พนักงานบริษัทแห่งหนึ่งอยู่ใกล้กันกับจุดที่พบศพ
เขาบอกว่าเช้าเมื่อวานนี้หกโมงเช้าเลยครับ
ผู้ตายเนี่ยไปนั่งอยู่ตรงลานจอดรถ
ใกล้กับกระบะส่งของแล้วพยายามไปดึงประตูฝั่งคนขับ
พนักงานขับรถเห็นแบบนี้ก็เลยไปแจ้งเจ้าหน้าที่
นี่นะฮะ แล้วเขาก็ไปตรวจสอบ
นี่ภาพวงจรปิดหกโมงยี่สิบสองนาทีเห็นไหมฮะ
ที่ลูกศรชี้นั่นน่ะคุณผู้ชมนี่พยายามซูมใกล้ๆแล้วนะอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เขามาเดินวนๆอยู่รอบรถกระบะส่งของคันนี้แล้วพยายามจะงัดพยายามจะ
เปิด เจ้าหน้าที่ก็เลยไปบอกไปเตือนฮะ พอไปบอกไปเตือนบอกว่าพี่พี่มาทำแบบนี้ไม่ได้นะ
แล้วนี่รถเขาเนี่ยไม่ใช่รถพี่อย่ามาทำแบบนี้ดูสิครับ
ปรากฏว่าอะไรเขาเถียงกลับมานี่มันรถผม
พยานบอกนะฮะ และนอกจากนี้เคยเห็นเขาเดินคู่กับเพื่อนอีกคนหนึ่ง
ตามวงจรปิดที่เห็นเนี่ยครับ ผู้ชายสองคน
ลักษณะคล้ายกับเป็นคนเร่ร่อน นี่นะครับ ระหว่างวันพนักงานเอาข้าวเอาน้ำไปให้
เห็นกันเนี่ยครั้งสุดท้ายประมาณสักช่วงเที่ยงเที่ยงสายๆอะ แล้วหลังจากนั้นรู้อีกทีคือกลายเป็นศพแล้วครับ
เขาบอกว่ารถเขาเขาขับมาก็เลยบอกว่าไม่ใช่อันนี้มารถผม
รถที่ร้านก็เลยบอกให้แก ให้แกไป อืมแล้วเขาทำท่าทางยังไง
แกก็นั่งนั่งเหมือนงงงอะครับ ดูดูเหมือนสติดีไหมพูดรู้เรื่องไหม
ไม่น่ารู้ คิดว่านะเพราะว่าผมมองเหมือนกับว่าเป็นคนเล่ร่อนมาแหละ
แต่เหมือนว่ามันมีงานอยู่ตรงอันนี้เนอะตรงวัดเนี่ย
ก็นึกว่าพวกที่ว่าไปดูหมอลำหรืออะไรนี่แหละน่าจะเร่ร่อนครับ
คนที่เห็นผู้ตายในครั้งสุดท้ายเมื่อวานในช่วงสายๆนะฮะ
เราได้ข้อมูลเพิ่มเติมจากพ่อค้าคนหนึ่งในพื้นที่
เขาบอกว่าบ่ายก่อนที่ผู้ชายคนดังกล่าวเนี่ย
จะไปเจออีกทีก็คือนอนตายกลายเป็นศพอยู่ทางเข้าป่าอ้อย
เห็นว่าเขามีเพื่อนด้วยนะครับ

แล้วก็ดูสองคนนี้ก็รักกันดีไม่ได้มีพิรุธอะไร
ก่อนที่สักพักหนึ่งจะเห็นว่าอ้าวทำไมเหลือคนเดียวแล้วล่ะ
มารู้อีกทีอ๋อจากสองเหลือหนึ่ง
เพราะอีกคนหนึ่งนอนตายอยู่ในป่าอ้อยครับ
เห็นเดินอยู่แถวป่าอ้อยนั่นแหละเพราะว่า ขับรถผ่านไปเฉยนะ
ก็เลยมองเข้าไปก็เลยเจอเขากำลังเดินเข้าป่าอ้อยแค่นั้นเนี่ย

คนนึงแต่งตัวยังไง
หนึ่งรูปร่างผอมดำอีกคนนึงเสื้อเหลืองนี่แหละเจอ
แต่ไม่ได้ไปจอดดูเขานะ
ก็ขับรถผ่านไปเฉยไปเห็นนะ
ตอนนี้เป็นหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองอุดรธานีครับ
ต้องเร่งสืบสวนสอบสวนขยายผลว่าผู้ตายคือใคร
จะได้ประสานญาติเนี่ยมารับร่างไปบำเพ็ญกุศลนะฮะ

ตอนนี้เก็บที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี
หลังจากนั้นถ้าหากไม่มีใครติดต่อมา
ก็คงต้องนำส่งให้กับมูลนิธิต่อไป
ถ้าญาติดูข่าวแล้วอยากจะประสานขอข้อมูลติดต่อไปได้นะครับ

เพราะว่าก็น่าสงสารคือถ้าเกิดตายแบบไร้ญาติขาดมิตรเนี่ย